อย่างที่ช่วงที่แล้วพี่หนุ่มได้บอกไปนะคะ
เรื่องของอาหารติดคอหรือว่าติดหลอดลมเนี่ย
มันเป็นอาการหนึ่งที่เรียกว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย
หรือบางทีเนี่ยแทบจะไม่ได้มองเขาเลยนะคะ
แต่แท้จริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
เพราะว่าในปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่
แล้วที่สำคัญจากสถิติการเสียชีวิตของอาการแบบนี้
มีมากกว่าถึงห้าพันคนขึ้นไปด้วยต่อปีนะ

เยอะมากนะคุณแม่ ใช่ บางคนทานยา

บางคนทานอาหารทานถั่วกินอะไรก็ติด
เหมือนเหมือนคุณสวรีไง

เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอาการสำลัก
พอสำลักเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการที่เรียกว่าไปอุดตันอยู่ที่คอ
ดังนั้นเนี่ยอากาศก็จะผ่านขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้
ก็เลยจะทำให้บางคนเนี่ยสำลักกันเกิดจากการแบบเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดบ้าง
เด็กบ้างบางทีสำลักเมื่อแบบนำสิ่งของเข้าปากโดยความอยากรู้อยากเห็นถ้าเป็นในเด็ก

หรือว่าเกิดการสำลักขณะที่ทานอาหารแบบเร็วมากเกินไป
กำลังทานทานอาหารอยู่อาจจะคุยบ้างบางทีอาจจะมีปัญหาในกรณีแบบนี้
ซึ่งจริงต้องบอกว่ามันเป็นเคสอุทาหรณ์นะคะ
นักร้องชื่อดังก็มีเหมือนกัน
ที่น้องเอย่าลูกสาวเนี่ยทานเยลลี่แล้วก็ติดคอเหมือนกัน
อันนั้นมีอาการตัวแข็งตาเหลือก
แล้วล่าสุดที่เกิดขึ้นอีกก็คือกับคุณแม่ยุพินลาวหพงษ์ชนะ
คุณแม่ของพิธีกรคนดังอย่างพี่ป๊อปวราวุฒิลาวหพงษ์ชนะค่ะ
ซึ่งเสียชีวิตไปเลยใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็มีคลิปเสียงจากพี่ป๊อปด้วยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปวราวุธเลาหพงษ์ชนะนะครับ
คุณแม่ผมนะครับจากไปด้วยการรับประทานอาหาร
แล้วเกิดสำลักอาหารขึ้นมา
ซึ่งแทนที่อาหารนะครับจะตกเข้าไปในหลอดอาหาร
แต่อาหารนั้นกลับตกเข้าไปในหลอดลม

เพียงแต่ท่านมีอายุมากแล้วแรงสำลักหรือแรงไอ
ท่านมีไม่มากพอหลอดลมจึงอุดตัน

ก็ทำให้ออกซิเจนไม่สามารถส่งเข้าไปเลี้ยงที่สมอง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เป็นลมหมดสติไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ชั่ววินาทีเท่านั้น
ซึ่งการปฐมพยาบาลจริงๆแล้วต้องรีบทำนะตั้งแต่ตอนนั้นเลย

จะขาดอากาศได้เพียงแค่ไม่เกิน สี่ นาทีเท่านั้น
ดังนั้นนะครับผมอยากให้เรื่องราวของคุณแม่ผม
เป็นอุทาหรณ์และเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน
แล้วการทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก
เพราะทุกวินาทีมีค่าสำหรับชีวิตเราจริงๆครับ

นี่ก็เป็นสิ่งที่พี่ป๊อปได้บอกเอาไว้จริงเพราะว่า
เพียงชั่ววินาทีไม่กี่นาทีแป๊บเดียวจริง

อย่างที่คุณแม่บอกไปบอกว่าอ้าวถ้าสมมุติเรารู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ในกรณีที่เราอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยนะคะ

ซึ่งวันนี้เราก็จะมีคุณครูที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย
จะมาสาธิตให้กับเราได้ดูด้วยนะคะ

เชิญครับ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ นี่นะคะ
ครูเอมมี่จะสาธิตให้กับเราว่า

มีแบบอาหารติดอยู่ในคอหรือเกิดสำลักขึ้นมา

จะแจ้งก่อนว่าอาการที่เกิดขึ้นได้เนี่ยนะคะ

ก็คือการอุดกั้นแบบบางส่วนนะคะ
กับการอุดกั้นแบบสมบูรณ์แบบนะคะ
การอุดกั้นบางส่วนเนี่ยเราสามารถดูคนคนไข้เนี่ยค่ะอยู่ข้างๆได้
เราประเมินเขาให้การช่วยเหลือโดยการบอกให้เขามีสติ
อันดับแรกคนไข้ต้องมีสติด้วยเราก็ต้องมีสติด้วยนะ
ตั้งสติก่อนบอกคนไข้ให้ตั้งสติ
หายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้ก่อน
อย่าเพิ่งหายใจออกนะคะแล้วหายใจเข้าซ้ำอีกที
เพราะว่าคนไข้ยังหายใจได้นะอันนี้แค่บางส่วนนะคะ

ให้เขาไอเพื่อสิ่งอุดกั้นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอุดตัน
มันจะได้หลุดออกมา โดยการโค้งตัวลงเล็กน้อย อืม

ให้คุณพิธีกรลองหายใจนะคะหายใจลึกเข้า
แล้วก็หายใจเข้าอีกทีนึง
แล้วคราวนี้ไอเปล่งเสียงออกมาแต่
ค่ะ อันนี้คือการไอแบบมีประสิทธิภาพนะคะ

คืออุดกั้นแบบสมบูรณ์แบบ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนอุดกั้นสมบูรณ์แบบ

ถ้าอุดกั้นแบบบางส่วนนะคะคนไข้เนี่ย
ยังสามารถพูดได้หายใจได้
พูดได้แต่หายใจอาจจะมีเสียงหวีด
หวีดอาจจะเป็นเสียงที่เล็ดลอดออกมานะคะ
เพราะว่าเนื่องจากไอ้สิ่งอุดตันเนี่ยนะคะ
มันไปปิดกั้นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นคนไข้เขาจะยังรู้สึกตัว

ถ้ายังมีเปล่งเสียงออกมาแบบนั้นใช้วิธีเดียวกับที่พี่หนุ่ม
บางคนเนี่ยพอติดปุ๊บตบเต็งตบตบตบไม่ได้เลยนะ
ค่ะยิ่งตบเนี่ยเศษอาหารจะยิ่งอุดกั้นลงไปลึกกว่านั้นอีก

ทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนหนักมากขึ้นนะคะ

ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ห้ามเลยก็คือห้ามให้น้ำคนไข้ทาน อืม
พอบางคนเนี่ยอาหารติดคอเรารีบส่งน้ำให้
เห็นในคลิปในอะไรอย่างนี้หลายครั้งนะคะ

เพื่อให้เศษอาหารเนี่ยมันลงไปลึกเรื่อยนะคะ
เพราะจริงแล้วการอุดกั้นเนี่ยมันเป็นการอุดกั้นส่วนบน

เพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้เรายังช่วยเหลือได้นะคะ

ใช่ค่ะ ช่วงนี้ยัง อ่า
ส่วนมากเวลาเราเราเป็นเนี่ยเราจะรู้สึก ไอ

มันจะรู้สึกตันหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะ
พอคนไข้หายใจไม่ได้ก็จะเริ่มหน้าเขียวหน้าแดง
อันนี้จะเริ่มเป็นภาวะที่สองก็คืออุดกั้นแบบสมบูรณ์แบบนะคะ

คนไข้เราสามารถสังเกตจากอาการเขาได้เลย
ก็คือคนไข้จะเอามือกำที่คอ

เขาเลยต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองนะคะ
คนไข้จะหน้าเขียวหน้าแดงอันนี้หน้าดำอยู่แล้ว

อ่าพอหายใจ ไม่ออก เมื่อเขาหายใจไม่ออก

เมื่อเขาไอเองไม่ได้เนี่ยเราสังเกตอาการแล้ว
หายใจไม่ออกทำอะไรเองไม่ได้

อย่างที่เบื้องต้นคุณท็อปใช่ไหมคะ

สมองอะค่ะขาดออกซิเจนได้ประมาณ สาม ไม่เกิน สี่ นาที
ถ้านานกว่านี้คือเราอาจจะเสียเขาไปก็ได้
อย่ามองคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ

เพราะเราสามารถช่วยคนใกล้ตัวเราได้นะคะ

สถานบริเวณรอบด้านนะคะต้องปลอดภัย

เพราะว่าป้องกันถ้าคนไข้ล้มตัวลงเนี่ย
เรายังสามารถป้องกันเขาจากการบาดเจ็บอย่างอื่น

คุณคะ อาหารติดคอใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นเข้าทางด้านหลังนะคะ

แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้ไม่ได้แยกขาออกนะคะ
ให้พยายามสอดขาไปตรงกลาง

คนไข้ต้องบอกให้คนไข้มีสตินะ
หลังจากนั้นหาจุดที่จะกด

ส่วนนิ้วโป้งนะคะจะอยู่ใต้ลิ้นปี่
ตรงจุดจุดที่เราจะกดเนี่ยค่ะ

ไม่ใช่ลิ้นปี่นะคะ ใต้ลิ้นปี่
เพราะฉะนั้นเมื่อเราหาสดือและลิ้นปี่ได้แล้ว
ตรงส่วนที่เราจะกด กำมือ

กำมือแล้วเก็บนิ้วโป้ง หันด้านในเข้า เอามือประกบกันไว้ บอกคนไข้ก้มศีรษะลง

คะ กดโดยสไลด์ขึ้นนะคะ
กันแล้วก็เฉียงขึ้นให้เป็นสี่สิบห้าหรือยี่สิบห้าองศาประมาณนั้นนะคะ อืม
ตัวลงกดห้าครั้ง อันนี้ครั้งแรกนะคะ มันกระเด้งออกมาเลย
ถ้าสมมุติมันยังไม่ออกนะคะ ก็ทำให้ครบห้าครั้ง

แล้วให้เราเอี้ยวตัวดูว่ามีเศษอาหารออกมาไหม
ถ้ามีออกมาเนี่ยคนนี้เขาก็จะเริ่มจะเริ่มหายใจได้แล้ว
แต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่ออกมาเขาก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่
เราก็จะมาทำเซตเดิม ห้า ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมนะคะ ห้าครั้ง

ครั้งที่สามถ้ามันยังไม่ออกมาคนไข้จะเริ่มหมดสติแล้ว อืม
เพราะว่าภาวะพร่องออกซิเจนของเขาเกิดขึ้นแล้ว
มือเขาสังเกตได้ง่ายๆนะคะ เมื่อคนหมดสติ
ร่างกายเขาจะ lost control แล้ว อ่ามือเขา
แขนเขาก็จะทิ้งตัวในลักษณะนี้
ให้เราล็อกแบบนี้นะคะให้ดูอีกที

แขนตอนแรกเราอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ

รับน้ำหนักเขาแบบนี้นะคะ
ขาข้างที่เราถนัดเนี่ย ประคองไว้ ประคองไว้
แต่ข้อห้ามอย่าสอดขาไปมากเกินไป
เพราะกระดูกขาเราหักได้เช่นกัน อืม
ถอย step ตัวเองออกมาและให้สันหลังของผู้ป่วย
อยู่บริเวณขาหน้าของเรานะคะ แล้วค่อยๆวางลง

ระวังเรื่องศีรษะของคนไข้นะคะ

ให้ทำการโทร
แจ้งนะคะ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ อ๋อ
กด speaker ในกรณีที่อยู่คนเดียว ไปก่อน

ถ้ามีคนอยู่แถวนั้นให้ขอความช่วยเหลือทันที

ระบุเลยค่ะ เวลาเราจะไหว้วานใคร
อย่างสมมุติหนูจะให้พี่ไปใช่ไหมคะ

คนไทยพอหลายคนปุ๊บไม่รู้จะเป็นใคร
โทรพร้อมกันหรืออะไรแบบนี้ระบุไปเลย
พี่คะรบกวนโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ

เกิดจากภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจ
ผู้ชายหนึ่งรายนะคะบอกเขาให้ละเอียด
ที่ไหนเมื่อไหร่กี่ลาย

ส่วนคนนี้ไม่ได้โทรแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ประเมินคนไข้ไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ครับ

จริงแล้วไม่ยากที่จะเรียนรู้ค่ะ

เพราะเราไม่รู้ว่าจะไปล้มต่อหน้าใครเมื่อไหร่ พี่ลองสาธิต
พอได้ไหมอะ คือคุณผู้ชมจะได้จะได้เห็นกันเนาะ น้องนอน ขออนุญาตเอาเท้าไปด้าน

อย่างนี้เห็น อ่ามุมมุมนี้เห็นชัดไหมแบบนี้ได้ไหมคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ดีกว่า

เมื่อสักครู่นะคะจุดที่กด

อันนั้นอยู่บริเวณใต้ลิ้นปี่

อันนั้นคือกดเพื่อช่วยเพิ่มแรงดันนะคะ
ให้เศษอาหารที่อุดกั้นเนี่ยมันหลุดออกมา
เราจะทำในจุดที่ต่างกันออกไปนะคะ
จุดที่เราจะกดก็คือบริเวณกระดูกกลางหน้าอกนะคะ

ก็คือเหนือลิ้นปีกขึ้นมานะคะ
เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันคือลิ้นปี่
ลองคลำซี่โครงของท่านดูนะคะทั้งสองข้าง

พอคลำขึ้นมาเนี่ยมันจะมีจุดนัดพบ
นี่จำง่ายมากเลยสำหรับประชาชน

หลังจากนั้น ส้นมือ ไปจับนิดนึงนะ

ลิ้นปี่ตรงไหนเนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้คือลิ้นปี่ค่ะ โอเค

ผมจับของผมมีแต่กระดูกตรงนี้ไง

ค่ะเพราะมันจะมีกระดูกแง่งขึ้นมามันมีแง่งขึ้นมา

ตรงนี้แหละค่ะแล้วก็เหนือสองนิ้ว

บริเวณตรงนี้คือกระดูก sternum

วางส้นมือส้นมือนะคะ

ตัวอยู่ในลักษณะตรงแขนต้องตั้งฉากเก้า

สม่ำเสมอร้องเพลงสุขกันเถอะ

จะบอกว่า สามสิบ ครั้งแล้วเป่าปากสองครั้ง

แต่ในกรณีที่เป็นประชาชนทั่วไปนะคะ
แนะนำให้กดหน้าอกอย่างต่อเนื่อง

แต่ถ้าเราเหนื่อยเรากดไม่ไหวก็พอ

ถ้าเขากดไม่เป็นไม่เป็นไรเราบอกเขาได้นะคะ

กดเท่านี้นะเดี๋ยวเราช่วยนับ

ถามอย่างหนึ่งสิถ้าสมมุติว่าดิฉันกินข้าว

ได้ค่ะกรณีนี้ ขออุปกรณ์ อยู่คนเดียว

ตลอดเลยอยู่อยู่ติดคอต กรณีที่อยู่คนเดียว

หาวัตถุนะคะที่

ย้ำนะคะว่าเป็นส่วนโค้ง

อย่างสมมุติว่าถ้าสมมติเรากระแทกอย่างเงี้ยอะ

พื้นมันแน่นเนี่ยค่ะอยู่แต่จริงแล้วอยากให้วาง
ด้านเนี้ยชิดกับกำแพง โอเค

เพราะว่าน้ำหนักเราโถมไปเนี่ย

มันไม่อยู่หรอกนี่มันมีล้อระวังนะลูก

หนูไม่กระแทกจริงหรอกค่ะเพราะหนูจุก โอเค

ด้านนี้เป็นกำแพงให้เราหันวัตถุเข้า

ให้กระแทกส่วน

ต่ำกว่าไอ้กระดูกเมื่อกี้นี้มานิดนึงใช่ไหม
ค่ะต่ำกว่าลิ้นปี่เหนือ สะดือค่ะ ต่ำกว่าลิ้นปี่

จับฐานเก้าอี้ให้มั่นคง

เจ็บค่ะต้องเจ็บอยู่แล้วแต่ดีกว่าตายไหมคะ

ถ้าเศษอาหารหลุดออกมาคือเรารอด
แล้วหลังจากนั้นก็แนะนำให้ไปพบแพทย์
เพราะว่าขั้นตอนที่เราช่วยเหลือตัวเอง
หรือว่าถูกช่วยเหลือเนี่ย
ไม่รู้ว่าส่วนไหนในร่างกายหรืออวัยวะ

กระเทือน ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นให้ไปปรึกษาแพทย์

เออจะสบายใจแล้ว นั่นน่ะสิ

อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะฮะ ใช่

เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
โดยที่เราอาจไม่ได้คาดคิด คิดดูสิ
ไม่กี่นาทีเองเนาะ นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันแท้ๆยังตายต่อหน้าต่อตาเลยเพราะอาหารติดหลอดลมอันนี้น่ากลัวมาก
วันนี้ขอบคุณคุณเอมมี่กับคุณอันมากเลย เรานะคะ ขอบคุณมากครับ
นะฮะแล้วก็ขอบคุณกลุ่มอาสาใจถึงใจด้วย ถูกต้อง